ทาเล็บเล่นน้ำทำปากจู
เป็นคุณพ่อที่น่ารักที่สุด ทาเล็บตัวเองให้ลูกทา
ทาเล็บให้ลูก ใช่อ๋อเหรอ
แต่ว่าพ่อเนี่ยเวลาลูกจะเล่นไงทาให้พ่อมีพ่อหนวดอย่างนี้

พูดจาเสียงดังดูแล้วดุเนี่ยนะฮะ

แต่เวลาตอนนี้เป็นพ่อแล้วเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนเลย พี่เต๋าอะ นิสัยทุกอย่าง เปลี่ยนหมดเลย

เฉพาะเวลาอยู่กับลูกน้องสมใจแล้วก็น้องสุขใจ
เต๋ากลับกลายเป็นคุณพ่อที่แสนอบอุ่น

ทั้งแบบทำจูปากจูปากนะฮะ

จือ ยิ้มแจ่มนะแล้วก็

เต๋าเขาไม่ อยู่บ้านอยู่หมู่บ้านตรงข้ามผมเอง ใช่ใช่เขาเล่นละครกับเรา เขาพาลูกชายเขามากับลูกสาวเขามาเที่ยวกองอ๋อใช่เป็นสามีเธอ บางวันผมเห็นไปเดินอยู่กิฟตันพาร์คพาลูก
ไปเรียน พาลูกไปเรียนน่ารักตื่นเช้า
ไปส่งลูกเรียนด้วยนะคะบอกเลย จริง ๆเต๋าเขานี่มากกับลูกค่ะเขาเรียกลูกเขาน่า รักมากเปลี่ยนเลย หนูเคยถามเขาอยู่นะเขาบอกมีลูกแล้วแบบไม่ทำแล้วอะไรแบบนั้นนะจริงๆ เต๋าสมชาย แต่ เขาเปลี่ยนไปเลยนะ เปลี่ยนไปเลยแต่ ถ้าเจอหนุ่ม
แต่เขายังมีความเป็นความซ่า
ความเก่าในตัวเขาก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ไอ้ยะไอ้ยะโอ้พี่ทองเจือ ดูดูติดต่อ
หนุ่มประกาศศึกหลายด้านมาก
เกรงว่าเราจะรับมือไม่ไหว